ผู้ชมครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นสุภาพสตรีนะฮะ
แล้วก็ชอบใช้ครีมทาผิว
โดยเฉพาะครีมที่ทาแล้วผิวมันจะขาว
ขาวโดยความรวดเร็วขาวทันใจขาวจั๊วอะไรอย่างนี้นะ
บางทีมันอันตรายนะครับเพราะว่ามีหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหาย
วันนี้เอาหลักฐานไปร้องกับสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
หลังจากใช้ครีมทาผิวขาวยี่ห้อหนึ่ง
ทาไปแล้วมันไม่ขาวคุณเข็มมาสอน
มันแตกลายทั่วร่างกายเลย
แล้วก็ราคาไม่ได้ถูกนะคะ
เราก็คิดว่าของแพงก็ไม่น่าจะ
ก็น่าจะดีนะเพราะของมันก็มีราคานี่มันก็ไม่ใช่ถูกใช่ไหม

หลักฐานก็คือหลักฐานการซื้อขายครีมทาผิวขาว
รวมทั้งตัวครีมด้วยนะครับอ่า

หลังจากพวกเธอทั้งสามคนใช้ครีมทาผิวขาวยี่ห้อหนึ่ง
แต่ผลลัพธ์ก็คือผิวหนังมีรอยแตกลายทั่วร่างกาย
ผิวก็บางลงแล้วก็มีอาการแสบหนังเวลาถูกแสงแดดด้วย
โอ้โหดูดิ อืม
หนึ่งในผู้เสียหายบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ซื้อมาผ่านตัวแทนหลักคนหนึ่งราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
มีปริมาณสองร้อยห้าสิบกรัมใหญ่ไหมขวดสองร้อยห้าสิบกรัม
ประมาณนึงแต่ดิฉันว่ามันก็ราคาสูงนะ
จริงแล้ว ห้าพันห้าร้อย เนี่ย มันซื้อยี่ห้อแบบดังได้อะ
เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเพราะเห็นรีวิวครับ
แล้วก็ผลลัพธ์ของครีมที่อ้างว่าผิวขาวขึ้น

โอ้โหมันจะขาวได้ขนาดนั้นเหรอแต่เขาบอกเขาลองใช้แล้วมันขาวจริงด้วยนะ
ใช่คือพอใช้เองแล้วเออมันขาวก็เลยอยากจะเป็นคนขายบ้าง
เพราะว่าเขาขายให้ในราคาถ้าเป็นตัวแทนนะ
หลอดละห้าพันบาทหลอดสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ย

ใช่นะครับก็เลยสมัครไปด้วยนะครับสมัครไปด้วยนะครับ
แต่ว่าพอหลังมาใช้ใช้ไปแล้วมันไม่ขาวตลอดเนี่ยฮะ
มันกลายเป็นรอยแดงแล้วก็แตกลายครับ
ก็ขายมาสักระยะหนึ่งแล้วทีนี้มันเกิดรอยแตก
แล้วก็คันใช่ค่ะใช้ไปด้วยขายไปด้วย
แล้วก็เกิดรอยแตกรอยทันแล้วทีนี้เราก็ได้แจ้งตัวแทนที่เราซื้อกับเขาไปนะคะเขาก็เขา
เขาก็บอกว่าเกิดจากคุณอ้วนหรือเปล่าคุณมีลูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ไม่คิดค่ะว่ามันจะเป็นเพราะเราได้ปรึกษากับตัวแทน
เขาก็พูดในธรรมน้องว่าเราใช้อะไรหรืออะไรประมาณนี้
แต่จริงใช้ตัวนี้อย่างเดียวค่ะแล้วก็
ก็ลองเอ้ยคิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรเพราะไม่ใช่ครีมเพราะครีมก็มีออยแล้วราคาที่สูงมันน่าจะคุณภาพดีอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยใช้เชื่อถือมันน่าเชื่อถือมาก
มาก นี่ไง คุณอ้วนหรือเปล่า คุณท้องหรือเปล่า บ้าอ้วนและท้องมันไม่เกี่ยวอะค่ะคุณภาค
มันไม่ได้แตกขนาดนี้ ใช่มันไม่ใช่ เขาก็เลยบอกว่าเขาเลิกขายเลยนะ
เลิกเป็นตัวแทนขายเลยนะคะเพราะเขากลัวว่าเขาขายไปลูกค้ามาซื้อกับเขา
แล้วเกิดผล กระทบแบบนี้เขาก็ เสียหายสิเนี่ยโอ้โหดู ใช่ไหมคะ อ๋ อ อ่าดีฮะดีอย่างนี้ดี ครับ
แล้วเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะว่าเชื่อว่ามีหลายคนที่เสียหายแบบนี้
แต่ไม่กล้าออกมาร้องเรียนเนี่ยคือกลัวไม่กล้าออกมาพูดนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยออกมาร้องเรียนผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวไปแล้ว
แล้วก็มีคนที่เคยใช้แล้วก็ได้รับผลกระทบเป็นรอยแดงเป็นรอยแตกลายแบบนี้
ก็เคยออกมาบอกว่าเนี่ยโอ้โดนเหมือนกันมีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
สำหรับใครที่ซื้อครีมมาผ่านโลกโซเชียลผ่าน ออนไลน์อะค่ะอืม
มันไม่รู้หรอกเนี่ยอย่างเขาก็บอกเขาก็ตรวจสอบมันก็มีเลขออยถูกต้องอะ

ทำได้เลขออยงออยจะเอากี่หน่วยงานกี่ปั๊มกี่ตราทำได้หมดอะ

เจ้าหน้าที่สคบนำเลขจดแจ้งของผลิตภัณฑ์นี้ไปตรวจสอบนะคะ
ไปตรวจสอบกับทางออยนะคะ
คือเลขนี้มันมีจริงครับ
แต่ฉลากของผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้มีระบุที่อยู่ผู้นำเข้า
ไม่ระบุที่อยู่ผู้ผลิต
แล้วก็มีเลขนี้เลขเดียวแต่ผลิตภัณฑ์มันมีหลายตัว
ก็เลยคาดว่าเอาเลขที่มันได้รับการจดจริงเนี่ย
อ้างกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ไม่ได้ขออนุญาตนึกออกมา
เอาเลขเลขเดียวนี้ไปใช้กับหลายตัวผลิตภัณฑ์อย่างนี้ค่ะ
จดอย่างหนึ่งแต่ว่าไปทำแบบโอ้โหอะไรนักไม่รู้เยอะแยะไปหมด
สคบก็จะประสานออยให้ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เบื้องต้นผู้เสียหายก็เขียนคำร้องเอาไว้นะครับ
เพื่อเรียกร้องสิทธิคุ้มครองผู้เสียหายด้วย

เดี๋ยวจะไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบ